เรื่องของวอเล็กบอลจริงก็ถือว่าเป็นสนามแรก
เพราะในสนามสองจะกลับมาแข่งขันที่เชียงใหม่นะครับที่ประเทศไทย
อยู่ที่ว่าเราจะเอาชุดไหนไปซะมากกว่า ซึ่งชุดเนี้ย ส่วนใหญ่ก็
ก็เป็นชุดหลักนะ ขาดไม่กี่คนเอง ใช่ครับ ก็การแข่งขัน
เวียดนามนะครับไทยอันดับสิบห้าของโลกลงสนามพบกับทางอินโดนี
อันดับห้าสิบแปดของโลกเมื่อวานนี้นะครับก็ไทยเราแข็งแกร่งกว่าแล้วครับ
เอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ครับ
แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบครับผู้ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ก็คือ
โมเมธนัชชาสุขสดครับทำไปสิบหกคะแนน
ตามมาด้วยทางอัจฉริยะคงยศที่สิบคะแนนนะครับ หลังเกมนี้ครับ
โค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิง
ทีมชาติไทยก็กล่าวว่าเกมแรกแล้วครับพยายามให้นักกีฬาทุกคนเนี่ย
ได้สัมผัสเกมแล้วก็หมุนเวียนกันเล่นแต่ยังขาดขาดกันเกินกันเยอะนะครับ
เพราะว่าการรวมทีมจริงๆเนี่ยยังทำในสนามได้ไม่ดีเท่ากับตอนฝึกซ้อม
ซึ่งเราต้องเล่นในเกมแข่งขันจริงเนี่ยให้เหมือนตอนซ้อมให้ได้นะครับ
ถือว่ายังมีความบกพร่องอยู่พอสมควรครับ

เช่นการรับเสิร์ฟแล้วก็การเสิร์ฟเองด้วยครับ

จริงฟิลิปปินส์ชุดนี้ก็เป็นทีมมหาวิทยาลัย
แต่ก็ต้องเน้นนะครับของทีมตัวเองเป็นหลัก
เพราะว่ามาที่นี่ทีมไทยต้องการพัฒนาทีมของตัวเอง
รวมถึงพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในทีมด้วย
ฉะนั้นก็ไม่ได้สนใจคนอื่น

แต่ทีมไทยจะซ้อมแท็กติกและวิธีการเล่นใหม่ของตัวเองครับ ก็เป็นเกมแรกนะครับสำหรับเรื่องของการแข่งขันซีวีลีกนะครับแล้วก็
ให้นักกีฬาคนได้สัมผัสเกมแล้วก็หมุนเวียนกันเล่นนะครับแต่ว่าก็ขาดขาดเกินเกินเยอะนะครับในเรื่องเพราะว่าการรวมทีมจริงๆเนี่ยพอรวมทีมฝึกซ้อมแต่พอได้แข่งขันเนี่ยเราก็ต้องเอาเกมการแข่งขันเนี่ยให้เสมือนการฝึกซ้อมให้ได้นะครับ
แต่ก็มีข้อบกพร่องนะครับ

วันนี้เราเสียเองให้กับทีมเขาเยอะนะครับ

ก็เลยทำให้เกิดสูสีไปนิดนึงครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเด็กได้ฝึกซ้อมครับ
เราพยายามให้เด็กได้สัมผัสแล้วก็ได้ฝึกซ้อมกัน

เราก็ต้องคงเน้นที่ของเราเป็นหลักนะครับ
เรามาที่นี่เพื่อจะพัฒนาทีมเราเองนะครับ
รวมถึงพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในทีมด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องเน้นเกมของเรา

ขณะที่วิมลรัฐธนพันธ์ครับบอลเร็วทีมชาติไทย

ถือว่าเป็นหน้าใหม่ที่สอดแทรกเข้ามานะครับ

แล้วก็นำสิ่งที่ซ้อมมาใช้ในสนามได้
ก็ช่วยทีมจะพยายามทำให้ดีที่สุด
แล้วโค้ชก็เน้นย้ำว่าอย่ากดดันตัวเองเพราะจะทำให้คุณภาพของการเล่นมันลดลงครับ
มาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับหลังจบเกมแรกทีมชาติไทยมีสามแต้มเท่ากับเวียดนามก็นำเป็นจ่าฝูง
ราะว่าเซตได้แล้วก็เสียน่ะดีกว่า ส่วนที่ สาม ที่ สี่ เป็นฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียครับ วันนี้นะครับไทยจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ครับในเกมนัดที่ สอง เวลา สิบหกนาฬิกาครับ อีกคู่เป็นทางอินโดนีเซียพบกับเจ้าภาพเวียดนามเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ
ผ่อนคลายทุกคนไม่กดดันแล้วก็พร้อมสำหรับการเจอกับฟิลิปปินส์
ครั้งหลังสุดไทยกับฟิลิปปินส์นะครับในวอเล็กบอลเนี่ยก็ของเราดูดีกว่าอยู่แล้วชนะหมดแล้วนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าดูสถิติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จบที่สามเซตรวดนะครับตามหน้าจอที่เห็นเลย
ในศึกซีเกมในชิงแชมป์เอเชียแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่เจอกันในซีเกมแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟิลิปปินส์เขาก็ดีขึ้น
เพราะว่าเขาก็มีพวกนักกีฬาต่างชาตินะครับที่รูปร่างค่อนข้างดีเลย